ประเพณีงานบุญกำฟ้าของชาวไทยพวนที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี
จะจัดขึ้นทุกปีในวันขึ้นสามค่ำเดือนสาม
เป็นการจัดงานประเพณีเพื่อบูชาพญาแถน โดยในภาษาพวนกรรมมีความหมายว่าการสักการะ
ส่วนฟ้าหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สูงเถี่ยมฟ้าดังเช่นพญาแถน ที่เป็นเทวดาหรือพระอินทร์
การจัดงานบุญกรรมฟ้าจึงจัดขึ้นเพื่อให้พญาแถนมีความพึงพอใจ อีกทั้งยังเป็นการแสดงความขอบคุณ
ที่ดนบันดาลให้ฝนได้ตกต้องตามฤดูกาลอีกด้วย